สาวเนยชื่อจริงอะไรนะวรัฐ
ต้องบอกว่าอะไรนะมีกระแสว่า

พอมีข่าวจะแต่งสายฟ้าแลบก็มีข่าวออกมาอีกว่า

ล่าสุดนะหนักกว่าเดิมอีก

วุ่นวายกันไปใหญ่นะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้

แฝดผู้พี่แจมชะรัฐา

ไขข้อข้องใจทั้งหมดทั้งมวล

บอกว่าน้องเธอแบบมีภาพลักษณ์เซ็กซี่ควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้า
ก็เลยเป็นทำให้ครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้มจริง
คะ คือจริงๆตอนที่เนยกับพี่ฤทธิ์เขาบอกว่าแบบเออเขาอยากแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตกใจนะว่าแบบ เอ้ยแบบใจเย็นแป๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือสองคนเขาก็รู้สึกเหมือนแบบเออเขาแบบ

แล้วก็เดี๋ยวแบบเรื่องแต่งไม่แต่งอะไรอย่างนี้ก็
ค่อยดูไปเรื่อยพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยอะไร
ทางแฟนของเนยเขาก็เข้ามาคุยกับคุณแม่
แล้วก็เจอคุณพ่อแล้วคุยแล้ว
ไม่ได้เชิงขอค่ะแต่ว่ามาบอกแบบเจตนา
ว่าเหมือนแบบเออเนี่ยคบกับเนยลูกสาวอะไรอย่างนี้
ก็คือแบบจริงจังแล้วก็คือหวังถึงอนาคต
ได้ยินมาจากพี่ฤทธิ์กับเนยอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อย่างทางคุณพ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็โอเคเลยคุณพ่อของพี่ฤทธิ์น่ารักมาก
ส่วนคุณแม่ก็อาจจะแบบเป็นธรรมชาตินะคะ
อาจจะแบบว่ามีห่วงลูกชายบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น
เพราะว่าแบบทั้งสองบ้านก็ยังไม่ได้รู้จักกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่จริงค่ะคือถ้าตอนนี้ท้องแล้วเนี่ยก็
คือตอนนี้เนยอยู่ต่างประเทศก็คงแบบ
ก็คงยังไม่ตอนนี้คือคงแต่งแล้วอะ
คงไม่มั่นแล้วคงไม่อะไรแล้วอะไรอย่างนี้
แบบร่อนเชิญการ์ดนักข่าวทุกคนแล้วค่ะ
หนูนี่รู้สึกแบบนี่ฉันอยู่ในละครใช่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะคือว่าของแบบนี้มันต้องใช้เวลา
รู้สึกเฟลล์นิดหน่อยอะเนอะแต่ว่าก็เข้าใจค่ะ
เพราะว่าคือเราทำงานในวงการแล้วส่วนทางบ้านนั้น
เขาก็ไม่ได้รับรู้ถึงแบบจริงเราเป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าอย่างภาพของเนยแจมอย่างนี้มันก็เป็นแบบเซ็กซี่อะ
ล่าสุดที่ออกมาบอกว่าถ้าเกิดทั้งสองคนนี้
แต่งงานกันทางครอบครัวฝ่ายชายอาจจะต้องตัดออกจากกองมรดกเลย
อะไรอย่างนี้คิดว่ามองว่ายังไงถ้าเกิดต้องถึงจุดนั้นจริง
ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าก็แบบรับรู้มาจากข่าวเหมือนกัน
ที่สุดแล้วแจมคิดว่าคือถ้าคนเรารักกันแล้ว
ต่างคนต่างแข็งแรงยืนหยัดด้วยกันจริง
แล้วก็พิสูจน์ให้ทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเรารักกันนะ
แจมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ

แต่ว่านี่แหละมันมีภาพ
ต้องบอกก่อนว่าบ้านนี้เขาไม่ได้มีลูกสาวแค่สองคนนะ

น้องสาวคนเล็กเนี่ยชื่อน้องพิกเล็ตนะคะคนกลาง
ก็โพสต์รูปภาพเป็นสามพี่น้องอย่างนี้แหละในท่า

พร้อมกับข้อความว่าไม่รับรู้อะไรน่าจะเป็นการดีที่สุดนะคะ

ภาพนี้เป็นภาพการ์ตูนแม่เลี้ยงใจร้ายจากเรื่องซินเดอเรลล่า
พร้อมกับข้อความว่าใจเย็นนะคะแม่
แล้วเธอก็แฮสแท็กด้วยว่านี่ก็มีแม่เหมือนกัน
จนทำเอาขาเผือกต่างก็คาดเดากันไป
ว่านี่จะเป็นการสื่อความหมายไปถึงข่าวลือร้อน
ที่เกิดขึ้นกับพี่สาวเนยวรัฐาพี่สาวของเธออยู่หรือเปล่านะฮะ
ส่วนที่ออกตัวเป็นทีมเนยแบบเต็มเนี่ยแหละก็คือคุณหมอยู
คุณหมอยูคือใครคุณหมอยูคืออดีตแฟนหนุ่มของเนย
เขาโพสต์อย่างนี้บอกว่าเป็นข้อความยืนยันเลยนะ
บอกว่าเอาเกียรติของตัวเองเป็นประกันเลยว่าสาวเนยเป็นคนดี
ไม่มีทางจะคบซ้อนใครให้ข่าวกรุณาให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วย
ก่อนจะลงท้ายแฮสแท็กว่าทีมบัตเทอร์
เออเอาสิตอนนี้ก็เริ่มมีการแบ่งเป็นทีมออกมาแล้วเช่นกัน
แต่ว่าคุณเนยยังอยู่ต่างประเทศดิฉันว่าเขาน่าจะออกมาพูดเองแหละ

จริงถ้ามันไม่เป็นความจริงผู้หญิงเสียหายมากนะคุณ
ใช่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแฮชแท็กของน้องพิกเล็ตนี่ก็ได้คิดต่อนะ